ท่านผู้ชมครับมีเหตุสลดเกิดขึ้นนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนะฮะ
มีน้องเด็กนักเรียนเนี่ยก็ยี่สิบกว่าคนได้
เขาไปนั่งเล่นอยู่ริมคลองสำโรงเพื่อรอไปเที่ยวงานประเพณีรับบัวนะฮะ
คลองตรงเนี้ยค่ะระหว่างที่รอจะไปเที่ยวงานเนี่ย
เพื่อนในกลุ่มสองคนอยากเล่นน้ำเลยกระโดดลงคลองไป
จมหายไปทั้งสองคนนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่กันนะแจ้งชาวบ้านกัน
ก็งมกันขึ้นมานะฮะกู้ภัยก็มานะครับ
เอาร่างขึ้นมาได้ทั้งสองคนเนี่ยน้องเนี่ย กู้ภัยแพทย์ที่มา
นี่คนแรกที่นำขึ้นมาได้ก่อนนะฮะเห็นไหมฮะเจ้า
ที่พยายามช่วยปั๊มหัวใจอยู่นั่นนะครับ
คลองสำโรงที่หน้าศูนย์วัฒนธรรมบางพลีนะครับ
ตลาดน้ำโบราณบางพลีที่บางพลีใหญ่สมุทรปราการ
แต่สุดท้าย ช่วยชีวิตไม่ทันจริงครับทุกผู้ชมครับ
นำขึ้นมาได้ทั้งสองคนนะฮะ อายุสิบห้าปีเท่ากันครับ
คนหนึ่งชื่อน้องกร อีกคนนึงชื่อน้องทีมนะครับ
เป็นนักเรียนโรงเรียนบางพลีราชบำรุง
เพื่อนเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ฮะ เพื่อนแล้วก็น้องที่เสียชีวิตทั้งสองคนนะครับ
คือน้องกรกับน้องทีม เมื่อวานนี้ ประมาณบ่ายสามนะ
มากันยี่สิบคนได้ค่ะมานั่งเล่นกันอยู่ริมคลองสำโรง
เพื่อรอเวลาไปเที่ยวงานประเพณีรับบัว
ตอนที่นั่งรอกันอยู่เนี่ยเพื่อนสองคนคือกรกับทีมเนี่ย
เขาอยากเล่นน้ำ เขาก็ ถอดเสื้อผ้ากระโดดลงคลองเลย
แต่น้ำเนี่ยมันไหลเชี่ยวมากทำให้กรนะ
ซึ่งเป็นเด็กพิเศษด้วยจมน้ำหายไปก่อน
ทีมเขาก็ไหว้เข้าไปเพื่อจะไปช่วยกร
สุดท้ายจมหายไปทั้งคู่นะฮะ เพื่อนเพื่อนที่อยู่ข้างบนก็
ช่วยกันเรียกผู้ใหญ่ช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกันนะฮะ
แต่สุดท้ายนำร่างขึ้นมาได้เนี่ยแต่ช่วยไม่ทันแล้ว

ท่านผู้ชมครับพื้นที่เกิดเหตุนะฮะ

ตลาดน้ำโบราณบางพลีนะครับ
นี่พบว่าน้ำมันไหลแรงจริง

ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้บอกว่า
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เห็นเด็กนักเรียนที่เป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ย
มานั่งรวมตัวกันที่ฝั่งตรงข้าม
แล้วก็มีเด็กกระโดดลงไปเล่นน้ำ
ตอนนั้นเห็นกลุ่มเด็กวัยรุ่นมาเล่นก่อนหน้าแล้วเนี่ย

แม่ค้าแถวนี้บอกยังตะโกนเตือนอยู่เลยบอกมันอันตรายนะไอ้หนู
แล้วก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้นะครับ
มีเด็กเนี่ยกระโดดลงไปเล่นน้ำสองคน
เห็นเด็กคนนึงเนี่ยจมหายไปก่อนกระโดดลงไปแล้วจมเลย
เพื่อนอีกสองคนเนี่ยกระโดดลงไปเพื่อจะตามไปช่วย
ก็ ดึงกันแล้วก็จมหายไปอีกคนนึง

ทางแม่ค้าทางชาวบ้านก็เลยไปเรียกกันนะ
มีพ่อค้าคนหนึ่งอยู่แถวนั้นกระโดดลงไปช่วยทันที
แต่หาไม่เจอนะครับไม่ทันแล้วนะครับ
กู้ภัยมาถึงเนี่ยก็งมหาร่าง

จมอยู่ห่างจากจุดที่กระโดดลงไปเนี่ยห้าเมตร
คนที่กระโดดลงไปช่วยเด็กทั้งสองคนนะครับ
บอกว่าน้องสาวขายของอยู่แถวนั้นวิ่งมาบอก
บอกมีเด็กจมน้ำ ก็เลยวิ่งมาดู
พอมาถึงเนี่ยไม่เจอเด็กสองคนนั้นแล้วนะครับไม่เห็นแล้ว
แต่ตัดสินใจกระโดดลงไปเพื่อจะควานหาตัวเด็ก
แต่ก็ไม่เจอเหมือนกันเพราะน้ำเนี่ยมันไหลแรงมาก
ผมก็พยายามมองหาจุดที่มันจะมีฟองมีอะไรอย่างเงี้ย
ว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะว่าใจผมอะถ้าลงไปก็คือล็อกคอขึ้นมา
แต่ว่ามันไม่เจอจริงผมก็เลยตัดสินใจโดดไปก่อน

แต่ลงไปเนี่ยครับพี่น้ำเนี่ยมันไหลแรงมากไหล
ผมออกไปอยู่ตรงกลางคลองได้ไม่นาน
คงต้องไหว้กลับมาไหว้กลับไป จะเป็นประมาณนี้ครับ

ผมอยู่อยู่ตรงหน้างานในคลองเนี่ยผมจะมองไม่เห็นอะไรแล้ว
ได้แต่เอาขากับมือเนี่ยคอยควานหาน้อง

ท่านผู้ชมครับวันนี้ญาติรับศพของน้องทั้งสองคนมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
ที่วัดบางพลีใหญ่กลางอำเภอบางพลีสมุทรปราการนะฮะ
นี่ฮะอายุเพิ่งสิบห้าปีเท่านั้น
น้องกรกับน้องทีมนะครับวันนี้ทางคุณครูทางเพื่อน
ญาติพี่น้องครอบครัวก็มาร่วมแสดงความอาลัยกัน

คุณย่าของน้องทีมนะครับบอกว่าวันเกิดเหตุก็คือเมื่อวานนี้
หลานชายไม่ได้บอกว่าจะไปไหนนะครับมารู้อีกทีก็คือเพื่อนของหลานเนี่ยโทรมาบอก
บอกหลานจมน้ำ นะ จากคำบอกเล่าของเพื่อนๆเนี่ย ทำให้รู้ว่าหลานชายก็คือทีมเนี่ย
ว่ายน้ำเพื่อจะไปช่วยเพื่อนอีกคนนึงที่จมลงไปก่อน สุดท้ายก็เสียชีวิตพร้อมกัน
ซึ่งตรงกับนิสัยของหลานชายที่เป็นคนรักเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อน
ปกติน้องทีมเป็นคนแข็งแรงเป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนด้วย
นี่ฮะนี่คือน้องทีมนะครับ แล้วก็ว่ายน้ำเก่งมากด้วย
ว่ายน้ำเก่งมาก แต่เป็นคนที่รักเพื่อน เห็นเพื่อนยังไงก็ไม่ได้
คือช่วยคอยช่วยเป็นคนที่แบบมีน้ำใจกับเพื่อน
ไม่ทิ้งเพื่อนนะถ้าเอาเพื่อนคนไหนไปนี่คือไม่ทิ้งจะไปก็ไปด้วยกัน
แล้วกลับก็คือกลับด้วยกันเขาจะเป็นเป็นลักษณะอย่างนั้นจริง
คุณแม่น้องกรบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับลูกชายไม่ได้บอกว่าจะไปไหนนะครับ
บอกแค่ว่านัดกับเพื่อน แล้วก็กำลังจะไปหาเพื่อนนะ
เข้าบ้านมาเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ที่ผ่านมาไม่เคยรู้เลยว่าลูกเนี่ย
เล่นน้ำบ่อยหรือเปล่ารู้แค่ว่าลูกอะว่ายน้ำไม่เป็น
แต่ชอบจะไปเล่นน้ำกับเพื่อน แม่บอกแม่ไม่ติดใจเรื่องสาเหตุการตายนะครับ
เชื่อว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุจริง
ใจค่ะว่ามันเป็นอุบัติเหตุแน่นอนเพราะว่าเพื่อนเขาก็เห็นว่าตกน้ำลงไปโดดลงไปแล้วเขาก็ไปช่วยด้วยความที่เขาแบบ ตะเกียกตะกายขึ้นน่ะก็เลยกดเพื่อน ถ้าเรารู้นะว่าเขาจะไปเล่นน้ำอะไรเงี้ยแม่ก็จะต้องห้ามถูกไหมเพราะเขาก็รู้ตัวว่าเขาก็ว่ายน้ำไม่เป็น แล้ว ใช่เชี่ยวค่ะแล้วแม่ก็จะทักจะถามเขาก่อนว่าก่อนไปไหนอะไรเงี้ย
ถ้าเขาบอกไปเล่นน้ำเราก็จะได้ห้ามเพราะเรารู้ว่าลูกว่ายน้ำไม่เป็น
แล้วตัวเขาก็รู้ด้วยว่าน้าไม่เป็น
ไม่ทราบว่าเกิดสาเหตุอะไรหรือเปล่าเพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
เด็กเขาอยู่กันก็ฟังจากที่เขาเล่าว่าเล่น
ศพของน้องทีมนะครับญาติจะชาปนกิจวันพรุ่งนี้นะฮะ
ส่วนน้องกรชาปนกิจวันอาทิตย์นะครับ